เรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ
เราก็ดูไปที่วงการบันเทิงกันบ้าง
การตรวจว่าตัวเองติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ทีนี้ก็ต้องขอโทษเพื่อนในวงการทุกคนนะครับ
เพราะว่าเพื่อนก็ที่อาจจะไปเจอมะตูม
มาเจอตูมเนี่ยในช่วงระยะเวลาสิบสี่วันที่ผ่านมาเนี่ย
ขอให้กักตัวหรือว่าขอให้ไปตรวจหน่อยนะครับ
นี่เป็นการไลฟ์เมื่อวานนี้ไม่ใช่ไลฟ์สิเนาะ
ช่วงสักประมาณหกโมงกว่านะครับ
โพสต์นี้ออกมาบอกว่ามะตูมเองติดโควิดจริง
ดังนั้นคุณผู้ชมฟังคลิปนี้ก่อนนะฮะ
ไอ จี ก่อนนะสวัสดีทุกคนนะครับ
คือเมื่อคืนมะตูมไปตรวจโควิดมากับคุณแม่นะครับ
ซึ่งผลของคุณแม่ออกมาเป็นลบ
แต่ว่าผลของมะตูมเป็นบวกนะครับ
ซึ่ง ตอนนี้ทางโรงพยาบาลกำลังจะเอารถมานะครับรับมะตูมไปรักษาตัวนะครับ
ซึ่งที่มะตูมต้องขอโทษด้วยที่อาจจะแบบ โทรแจ้ง
หรือบอกเพื่อนคนใกล้ตัวที่เจอตูมภายในระยะเวลาอีกแบบสิบสี่วันได้แบบอาจจะไม่ครบ
ก็เลยต้องขออนุญาตแจ้งผ่านทางไอจีก่อนนะครับ
ยังไงก็ขอโทษแล้วก็ขออภัยในความไม่สะดวกมาก่อนนะครับ

ตอนที่เป็นคลิปออกมามะตูมบอกว่าเดี๋ยวสักครู่
ทางโรงพยาบาลก็จะมารับไปโรงพยาบาลแล้วนะนะครับ

ดีเจมะตูมก็โพสต์ภาพของตัวเขาเองนะครับ
อยู่ในชุดคนไข้พร้อมกับข้อความนะครับ
พร้อมกับข้อความว่าก่อนอื่นมะตูมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ
อยากบอกทุกคนว่าตูมสบายดีกินได้นอนหลับปกติครับ
ขอโทษที่อาจจะไม่ได้รับสายหรือตอบข้อความ
คือตอนนี้ตูมถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลแล้ว

สิ่งที่หลายคนคาใจและอยากทราบมากก็คือ
ติดตอนไหนติดยังไงไทม์ไลน์ต่าง
ตูมขอเวลาเรียบเรียงให้ละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับ
ตูมยอมรับว่าตอนแรกใจเสีย
เพราะไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเขาเอง
อย่าประมาทและอย่าชะล่าใจ
เพราะของตูมคือไม่แสดงอาการใดเลยแม้แต่น้อยนะครับ
แล้วก็ตูมก็เขียนข้อความอีกนะครับ
ว่าต้องขอโทษเพื่อนพี่น้องในวงการ
ที่เราอาจจะทำให้ตกอยู่ในภาวะเสี่ยง
ตูมก็ไม่อยากให้มันเกิดไม่มีใครอยากให้มันเกิดครับ
ตูมอาจจะหละหลวมไปบ้าง
ตูมเขาบอกแบบนี้อาจจะชะล่าใจหรือประมาทบ้าง

ตูมก็รีบแจ้งในทันทีให้ทุกคนรู้

ยังไงก็ตามตูมขอให้ทุกคน
ที่ได้อ่านข้อความนี้ได้เข้าใจในสถานการณ์ของตูมตอนนี้
และขอโทษอีกครั้งในความชะล่าใจของตัวเอง
นี่โพสต์ช่วงประมาณสักสี่ทุ่มกว่านะครับ

แล้วก็ไปพื้นที่เสี่ยงไหนอย่างไรบ้าง
ไทม์ไลน์ย้อนกลับไปหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้คือโพสต์ไว้ตอนประมาณสักช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยนะคะ

ขออนุญาตเปิดเผยไทม์ไลน์
เบื้องต้นมะตูมได้แจ้งเพื่อนร่วมงานและทางทีมงานที่ได้ร่วมงานกันในวันที่
แล้วก็โพสต์เป็นเส้นเลยคุณเนี่ยไทม์ไลน์แบบนี้เลยนะฮะ

ไม่มีการแสดงอาการป่วยในระหว่างนี้เลย
ทำการแจ้งทุกคนที่มีการทำงานร่วมกันและพบปะแล้ว

แล้วก็ทางร้านยืนยันจะทำความสะอาดร้าน

แล้วก็มะตูมก็เริ่มตั้งแต่ เจ็ด มกราคม
อยู่ที่พักคอนโดย่านราชพร้าว
ทุ่มเดินทางไปเซ็นทรัลลาดพร้าวด้วยรถตู้ส่วนตัว
พอวันที่แปดมกราคมตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงห้าสิบ
แล้วก็ช่วงเย็นสี่โมงเย็นเดินทางไปธุระที่โรงแรมบรรยันทรี
แล้วก็กลับมาพักอาศัยอยู่ที่คอนโดลาดพร้าวนะฮะ
วันที่เก้าเดินทางไปโรงแรมบรรยันทรีโดยรถส่วนตัว

มีการขึ้นไปรับประทานอาหารเย็นที่ดาดฟ้า
แต่ปฏิบัติตามกฎระเบียบของรัฐทุก
มีการให้ตรวจวัดอุณหภูมิเว้นระยะห่างสวมใส่แมส
มีเพื่อนแล้วก็คุณแม่แวะมาหาที่ร้านอาหารและร่วมทานข้าวกัน
ที่พบว่ามะตูมไปที่ร้านอาหารแห่งนี้
คือที่บรรยัตรีบนยอดตึกนะฮะ
แล้วก็ช่วงทุ่มหนึ่งก็ทานอาหารที่ร้านอีกร้านย่านอารี
แล้วก็พอสามทุ่มก็เดินทางกลับที่พัก
แล้วก็บอกไทม์ไลน์สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบว่าไปไหนมาไหนบ้าง
ทั้งไปทำงานแล้วก็ไปเจอใครมาบ้าง
แล้วก็เจอคุณแต้วอะไรเนี่ยนะฮะ ใช่ใช่ค่ะ

ก็มีไปถ่ายรายการที่ตึกแกรมมี่
แล้วก็ทีนี้วันที่สิบเก้าเนี่ยนะคะ
เพื่อนที่ไปร่วมทานอาหารในวันที่เก้าเนี่ย
โทรมาแจ้งว่าเขาไปตรวจโควิดแล้วก็พบเชื้อ
ที่โรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยวันวันที่ สิบเก้า ตอนสี่ทุ่ม
แล้วผลออกมาวันที่ยี่สิบตอนหกโมงยี่สิบว่าพบเชื้อ

แล้วก็ที่มีคลิปกับคุณแต้วนะฮะ
ก็แน่นอนนะครับก็ทำให้หลายคนก็ทั้งเข้าไปให้กำลังใจ
หรือว่าไปในพื้นที่เสี่ยงหรือเปล่านะครับ
แล้วก็อย่างที่เห็นข้อความที่ต่างส่งเข้ามานะครับ
มีชาวเน็ตบางรายเข้ามาคอมเมนต์ในธรรมนองที่

ตำหนิ ตำหนิก็มีนะฮะ อย่างตำหนิบอกว่าขอให้จากไปไว
แต่ก็ขอบคุณที่แช่งนะครับจะไม่ตายครับมีภาระอีกเยอะครับ
แล้วก็มีชาวเน็ตคนอื่นก็เข้ามาต่อคอมเมนต์เยอะเลยนะฮะ
ขณะที่แคนอติรุธนะครับน้องแคนก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก
เพราะว่าปิดตึกนะทางแกรมมี่เขาปิดตึกนะ
ทำความสะอาดนะจากมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้านะครับ
และหลังจากนี้วันศุกร์เป็นต้นไปตั้งแต่วันศุกร์เป็นต้นไป
จนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ